ไปดูกันต่อนะตอนนี้จะพาไปดูการฆ่าจอราเข้

แต่ใจเย็นก่อนไม่ได้เป็นการทารุณกรรมสัตว์แต่อย่างใด
นี่คือพิธีกรรมโบราณของชาวโนรานั่นเอง
ไปดูกันค่ะว่ามีเหตุการณ์ยังไงบ้าง

คุณชิสาดูสิเข้ตัวเบลอเลย

จะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่านี่เขาเรียกว่าการฆ่าจอราเข้

เป็นหนึ่งขั้นตอนในพิธีกรรมโบราณโนรานโรงครู
จะเป็นการเล่าเรื่องของไกรทองกับชาลวันนี่แหละ
งานนี้นะคะจัดขึ้นที่หมู่บ้านถังสิบแปดอำเภอมะนังจังหวัดสตูล
ว่ากันว่าเจ็ดปีจัดครั้งหนึ่งนะ
แต่บางพื้นที่เขาก็จัดกันทุกปี
ก็ว่ากันไปตามความสะดวกนะ
สำหรับพิธีกรรมนั้นคือเกิดขึ้นเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว
ไกรทองก็จะถือหอกออกมาร่ายรำ

นโมตสะพระควโตก็ว่ากันไปบทสวดอะไรที่เป็นตำนานเล่าขานกันมา
จากนั้นก็จะเอาหอกนี่แหละค่ะพุ่งไปยังหัวจราเข้
เสียบเลยปักลงไปเลยอะค่ะ
จากนั้นก็ท่องบทปลงอนิจังและกรวดน้ำให้กับจราเข้ชาระวัน
จากนั้นนะคะก็ถึงบทของการท่องคาถาถอดเสนียดออกจากจราเข้
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นอันเสร็จพิธีค่ะเสร็จแล้วจราเข้เอาไปทำอะไรต่อ
จะนำไปลอยทิ้งลงในแม่น้ำต่อไปนะคะ
แบบนั้นเลยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวจราเข้ตัวจริงถูกไหม

ดูเผินนึกว่าจราเข้ตัวจริง

จากมโนราสุวิทย์หอมกลิ่นสงวนสิน
หรือคุณไกรสวิทย์ศรีสมโพธิด้วยนะคะ